การดัดตนที่ถูกถ่ายทอดผ่านรูปแบบฤาษีดัดตนนั้นถือเป็นการบริหารร่างกายอย่างง่ายๆที่ได้ผลทั้งต่อร่างกายและจิตใจ โดยใช้หลักการดัด การยืด การหด การงอ การบิดส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งท่าดัดตนจากรูปฤาษีของไทย
เรานั้นถือได้ว่าเป็นท่าดัดตนแบบสุภาพไม่โลดผลเกินไปที่ใช้หลักการฝึกแบบไม่ฝืนหรือไม่เกร็ง
เน้นให้ผลแก้โรคลมจุกเสียดแน่นอีกทั้งยังได้ประโยชน์แก้เมื่อยแก้ขบตามระบบของร่างกาย
ช่วยผ่อนคลายอิริยาบถของกล้ามเนื้อทำให้เลือดลมหมุนเวียนดี
และที่สำคัญเพื่อยกระดับจิตใจให้พ้นจากอารมณ์ขุ่นมัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน